คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงสักประมาณตีสองกว่าที่ผ่านมานะครับ
มีพนักงานการบินไทยเขากลับมาจากการทำธุระ
แล้วก็เดินข้ามสะพานลอยมาฝั่งตรงข้ามของสนามบินดอนเมือง
เห็นถุงผ้าวางอยู่ไม่รู้ถุงอะไรวางตอนตีสอง
ก็เลยไปจับจับดูโอ้โหภาพที่เห็น
เป็นทารกแฝดเพศหญิงครับ
หน้าตาจิ้มลิ้มน่าเอ็นดูถูกทิ้งเอาไว้

เนี่ยครับนะสิ่งที่เจอก็คือเป็นทารกแฝดเพศหญิงนะฮะ
ผิวขาวผมดำหน้าตาน่ารักน่าชังทีเดียวครับ

แล้วก็มีขวดนมให้หนึ่งขวดซุกอยู่ในกระเป๋าผ้าสีเหลืองใบใหญ่
คนที่เจอก็เป็นพนักงานของบริษัทการบินไทยครับเขาเพิ่งกลับมาจากงานทอดกระถิ่นที่จังหวัดน่าน
ก็ลงเครื่องมาปุ๊บนี่เป็นถุงนี้นะฮะเป็นถุงของร้านไอทีร้านหนึ่งแหละนะฮะ
แล้วก็กำลังเดินข้ามสะพานลอยเพื่อจะไปฝั่งสนามบินดอนเมือง
เห็นทารกกำลังดิ้นโผล่คืออย่างที่เขาบอกขาโผล่ออกมาครับ
ก็เลยไปเปิดเปิดดูเอ๊ะอะไรสุดท้ายกลายเป็นเด็กนะครับ
ก็เลยไปแจ้งตำรวจเบื้องต้นตำรวจโรงพักดอนเมืองก็เลย
ให้ทางด้านของกู้ภัยนำเด็กแฝดทั้งสองไปส่งให้กับโรงพยาบาลภูมิพลก่อน
ให้ดูแลในเบื้องต้นก่อนแล้วก็จะดูกล้องวงจรปิดว่าใครเอาไปทิ้งเอาไว้
น่าจะเป็นแม่ที่ไม่พร้อมจะมีบุตรแล้วครับนะเป็นลูกแฝดออกมาด้วย
ก็เลยเอาไปทิ้งไว้แบบนี้นะฮะโชคดีที่มีคนไปเจอ
ถ้าเกิดเป็นหมาไปทงไปแทะอะไรอาจจะบาดเจ็บก็ได้เนอะนะครับ
มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเป็นระยะเหมือนกัน